ถึงเรื่องที่คุณจะเมา มัน หมัด มวยแล้ว
ก็คือเรื่องของเสียโป้อานนท์หรือว่าเสียโป้เพชรเกษม

กฎิกาก็คือสี่นาทีสี่นาทียกเดียวจบเลย
ไม่ว่าฝ่ายไหนจะโดนจะโดนทำร้ายแบบจนเจ็บมากมายอะไรก็ตาม

เสียโป้นนท์เดินทางไปออกรายการรายการหนึ่ง
ก็มีปัญหากับคุณเก่งลายพราง
สุดท้ายนี่แหละครับมีลูกน้องคนเก่งมา

เกือบจะเคลียร์กันไม่ได้ มีเรื่องมีราวกันแล้ว เกือบจะมีไฟลต์

เขาบอกว่าไม่อยากให้วุ่นวายกันข้างนอกก็เลยมีคนกลางเข้าไปเคลียร์ว่าแบบนี้ชกกันให้ถูกกฎิกาดีกว่า
กฎิกาของมวยเลยเป็นการชกโชว์แต่ว่าเงินเดิมพันถึงสี่ล้านบาท

ให้ความสนใจกันมากนะครับตอนนี้คนในวงการมวยยังให้ความสนใจกับการชกในคู่นี้นะครับ

คู่ชกของเสียโป้ก็คือคุณกงเมืองมีหรือเสียกงนะครับติดตามความพร้อมได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
วันนี้ไปเช็คฟิตเสียกงเมืองมีนกันก่อนนะครับ
อดีตเคยเป็นดาราภูทรด้วยในนามของแท็กซี่น้อยแถวพิษณุโลกบ้านเกิดนี่ว่ากันว่าหาตัวจับยากเหลือเกินชกมา สามสิบสี่สิบ ไฟต์เป็นมวยฝีมือเตะต่อยรุนแรงแล้วก็นี่เป็นการหวนคืนสังเวียนอีกครั้งหนึ่งในรอบ สิบสาม ปีครับ

เดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นขี้ปากเขาได้ เพราะกระแสโซเชียลตอนนี้เขาก็พูดนู่นพูดนี่ให้เขารู้เลย เออว่าเราทำมวยอาชีพนี่ทำอย่างนี้ แล้วหมดแรงลงมามีปัญหากันด้วย ทั้งทั้งเสี่ยกงนี่มีปัญหาผมด้วย
หมดแรง เราพอจะเห็นคลิปการซ้อมเขาบ้างไหมครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วดูอยู่ มันก็ ปูปูปลาปลาของเขาไปเรื่อยๆแหละตามสาระที่เขาพูดนั่นแหละ เป็นไงครับเป็นมวยไหม เอาที่เท่าพอจะพูดได้แผนการชกคร่าวๆวันนั้นนี่วางไว้ยังไงบ้างครับ ก็ ขออุ้มไว้ก่อนดีกว่า ครับเพราะเดิมพันมันเยอะไง ครับเราก็ต้อง ซุ่มๆซ้อมหน่อย ครับ อ่าอุ้มไว้เลยนะ กติกาหนึ่งยก
สี่นาทีแพ้ชนะด้วยการน็อกเอาท์เท่านั้นใครถอนกินมัดจำทันที ห้าแสน บาทส่วนพรุ่งนี้ติดตามกันต่อกับความพร้อมของเสี่ยโป้เพชรเกษมเอกชุมพรรายงานครับ